ยังอยู่ที่เรื่องของการปาดปาดนะคะปาดบนท้องถนนมาอีกแล้ว
ปาดเอ่ยเบียดเอ่ย จอมปาดจอมแทรกมีกี่จอมนะห้าจอมใช่ไหม

เดี๋ยวมาดูอีกนี่จอมปาดอันนี้เป็นจอมปาดเป็นหนึ่งในห้า
เกิดขึ้นที่ถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชนบุรี
และหลังจากนั้นก็มีรถบรรทุกตามมา
เขาปาดหน้ารถบรรทุกเลย

เขาก็เลยบีบแตรตัวเองไม่พอใจ
ปาดไปปาดมาปาดอีกเหมือนเดิมทำอีกเหมือนเดิม

น่ากลัวนี่คือจุดจบของเรื่องนะคะ
แต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ

ถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชนบุรีค่ะ

ปฏิบัติการการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยค่ะ
นายธนงศักดิ์รุ่งไทยอายุสามสิบเก้าปี

ที่บอกว่าระทึกขวัญเพราะว่ามีการยิงเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ

ตัวเองขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
หลังรถมีรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งตั้งเจ็ดคัน
มุ่งหน้าจะไปส่งรถที่ท่าเรือแหลมชะบัง
แต่พอมาถึงใกล้จุดเกิดเหตุ
ก็คือหน้านิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้
เขาบอกไม่ทราบทะเบียนเพราะว่ามันมืดมองไม่เห็น
ขับออกมาจากข้างทางปาดหน้าเขาเลย
เขาบอกเขาตกใจบีบแตร่ใส่

ว่าทำให้เขาตกใจแล้วมันเป็นอันตรายนะแบบนี้
ดูท่าแล้วเหมือนจะไม่พอใจ
ขับรถปาดไปปาดมาแซงซ้ายแซงขวา

ทำแบบนั้นยาวไปประมาณห้ากิโลเมตร

แล้วชักปืนออกมายิงใส่รถบรรทุกสองนัด
ฟังเสียงโชเฟอร์คนขับรถบรรทุกเล่าให้ฟังอีกหน่อยค่ะ
ตรงนั้นเขาเรียกว่า

แล้วรถเขาจะยูเทิร์นออกมาแล้วเราบีบแต่ใส่ครับ

ผมก็ขับมาเรื่อยๆแป๊บนึงครับสักพักนึงเขาก็มาปาดหน้าแล้วก็ดับไฟแล้วก็ขี่กวนอยู่นั่นแหละครับ
มากี่นัดครับ สองนัด สองครับ ตรงหน้ามิซูแถวหน้ามิซูนัดหนึ่งแล้วก็ตีสะพาน ตีสะพานฝั่งโน้นนะครับนัดหนึ่ง นัดที่สองโดนรถ ไม่ อ๋อ อ๋อนัดแรกไม่โดนรถ
คุณธนงศักดิ์คนขับรถบรรทุกหลังจากที่ถูกยิงรถตกใจ
รีบจอดรถเลยนะคะแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
โทรไปแจ้งตำรวจสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
เบื้องต้นชุดสืบสวนจะเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ในบริเวณใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุ
ระวังนะฮะปาดเบียดแซงแทรกเดี๋ยวจะซึม